คุณผู้ชมครับในที่สุดในที่สุดต้องบอกว่า
นาราเครปกระเทยก็ต้องไปที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ

มาร้องเรียนว่าไม่ได้ผลตอบแทน

นาราเครปกระเทยนะครับหรือว่าอนิวัฒน์ประทุมถิ่น
แม่ค้าออนไลน์สาวชื่อดังนะครับ
กับนายเดชากิติวิทยานันทนายความส่วนตัว
ไปนะครับพบร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ไปร้องขอให้กระทรวงช่วยมาเป็นคนกลางได้ไหม
ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกับกลุ่มผู้เสียหาย
ในประเด็นกล่องสุ่มนะครับที่เราเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะฮะ

ยังไม่ได้รับการชดเชยเงินจำนวนมากนะครับ

ปัญหาทางธุรกิจมันเริ่มขึ้นเดือนกุมภาพันธ์

ส่วนสาเหตุการติดขัดเนี่ยเธอไม่ขอพูดถึง
แต่ยืนยันว่าพยายามจะเคลียร์ยอดที่ค้างกับลูกค้า
ที่มาลงทุนกล่องสุ่มทุกรายแหละขณะนี้เหลือหลักสิบคนเท่านั้น
คือเธอเนี่ยก็ขายทรัพย์สินไปเกือบหมดแล้ว

เพื่อจะเอาเงินมาเฉลี่ยชดใช้ให้กับลูกหนี้ทุกคน
น่าจะเคลียร์จบประมาณเดือนพฤษภาคมครับเธอว่าฮะ ความที่หนูไม่ทรยศใครหรือว่าการที่หนูเนี่ยมีความรับผิดชอบหนูเชื่อว่าคนก็ต้องเห็นโอกาสของหนูค่ะตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องมานะคะผู้เสียหายประมาณห้าร้อยกว่าคนเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนเนี่ยก็มียอดเสียหายจำนวนแต่ละคนเนี่ยเข้ามาหาหนูหนูก็มีการ

เรามีการผ่อนคืนตามตาราง
ที่ลูกค้าทุกคนเนี่ยได้ตารางของตัวเองไปแล้ว

ไม่ได้มาที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อถ่วงคดี

คือเมื่อวานเนี่ยนะครับก็มีการแจ้งกำหนดการนะครับ
ที่จะพาคุณนารามาที่กระทรวงนะ
คือเขาย้ำบอกว่าหากเข้าสู่การ
ทำบันทึกข้อตกลงไก่เกลี่ยแล้วเนี่ย
นารายิ่งต้องชดใช้ความเสียหายให้กับลูกค้า

ลูกค้าสามารถยื่นคำร้องต่อสารให้ยึดทรัพย์ได้เลยครับ

อย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงได้มอบรายชื่อผู้เสียหายจากนารานะครับ
เบื้องต้น เก้าสิบแปด คน มูลค่าความเสียหายณขณะนี้เนี่ยสิบสองล้านบาทครับ
ก็เตรียมจะพิจารณาไกล่เกลี่ยกันต่อไปครับ